เอาล่ะข่าวแรกนะครับไปดูเรื่องของสายสื่อสาร
สายสื่อสารธรรมดาที่มีปัญหาคือไอ้ที่มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
แล้วมันย้อยลงมาใช่ไหมก๊อฟไม่ใช่ปุ้ย
แต่อันนี้เป็นสายสื่อสารที่มันกองอยู่ที่พื้นครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาที่ถนนพระรามสามกรุงเทพมหานครครับ
รถดูดฝุ่นของกรุงเทพมหานครในเกี่ยวสายไฟที่กองอยู่ไม่พอ
มันลากครับมันลากคนที่ยืนอยู่ตรงกองสายไฟนั้นน่ะตกลงในบ่อลึกสิบสองเมตร โอ้โห
เมตรเขาเป็นยังไงบ้างไปดูภาพครับ

ปลอดภัยครับโอ้โหดีใจกับเขาจริงนะฮะ
กู้ภัยใช้รถเครนในหย่อนเชือกลงไปในบ่อนะครับ
เพื่อนำตัวผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุห้าสิบหกปีแล้วนะครับ
ขึ้นจากบ่อร้อยสายเคเบิลกว้างห้าเมตรลึกตั้งสิบสองเมตรนะครับ
เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนักหัวแตกฟกช้ำตามร่างกายนิดหน่อย
ยังมีสติพูดคุยกับกู้ภัยได้
อุบัติเหตุไม่คาดฝันครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณโครงการนำสายไฟฟ้าแรงสูงลงใต้ดิน
บนถนนพระรามสามปากซอยสี่สิบเอ็ดครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่โครงการก่อสร้างเนี่ย
เล่าบอกว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะ
ก็ยืนคุยอยู่กับผู้บาดเจ็บนะครับเป็นที่ปรึกษาโครงการ
เข้ามาตรวจความคืบหน้าของงาน
ยืนคุยอยู่กันตรงกองสายไฟใกล้ปากบ่อนั่นแหละ
ระหว่างนั้นครับรถดูดฝุ่นของกรุงเทพมหานคร
แล่นมาปฏิบัติหน้าที่ของเขาเหมือนกันตามปกติ

คือขับไปแล้วก็เกี่ยวดึงสายไฟ
สายไฟมันไปพันขาท่านที่ปรึกษาโครงการที่ยืนอยู่ครับคุณผู้ชม

พลัดตกลงไปในบ่อได้รับบาดเจ็บแล้วครับ

สูงลงใต้ดินบนถนนพระรามสามตั้งแต่สะพาน
แขวนหรือว่าสะพานพระรามเก้านั่นแหละครับไปจน

ช่องลมระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรนะครับ ก่อสร้างมานานแล้วกว่า สาม
ปีครับแม่พระรามสองพระรามสามนี่ก็ยังคงก่อสร้างกันอยู่นะ